ที่ผ่านมามีการยิงกันกลางกรุงอีกแล้วครับ

เหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้เอง
คุณผู้ชมทีมข่าวเรารีบเข้าไป
ห้างที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ไปเก็บภาพนี้
ฝากคุณผู้ชมตอนบ่ายสามโมงครึ่งก็ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวได้รับแจ้งมีบรรยายงานว่าเกิดเหตุการณ์ยิงกันในห้าง
ที่เกิดเหตุก็เป็นคลินิกเสริมความงามนะครับที่บริเวณชั้นสี่ของห้างนะฮะ
แล้วในจุดเกิดเหตุมีรายงานว่าพบผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายครับ
ในที่เกิดเหตุด้วยแล้วก็มีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายถูกปืนถูกกระสุนปืนยิงเข้าไปครับนะฮะ
อีกหนึ่งรายก็เป็นผู้หญิงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามเรื่องของผู้ก่อเหตุแล้วก็ความคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบ
แต่เบื้องต้นนั้นผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายครับนะฮะซึ่งก็ยังไม่ทราบว่ามีความสัมพันธ์อย่างไร
กับคนที่บาดเจ็บและเสียชีวิตซึ่งตอนนี้เนี่ยทางด้านของท่านพันธบทเอก
บวรพฤษสุนทรเลขานะครับเป็นภูมิกับสนพญาไทย
กำลังลงพื้นที่อยู่เพื่อไปสอบสวนแล้วก็ไปหามูลเหตุจูงใจของการก่อเหตุในครั้งนี้
ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบต่อไปนะครับ
ล่าสุดก็บาดเจ็บหนึ่งและเสียชีวิตหนึ่งนะครับ